ในยุคนี้ต้องยอมรับว่าถ้าหากว่ามีการกระทำอะไรที่ไม่เหมาะสมเนี่ย
ข่าวค่อนข้างไปเร็ว โดยเฉพาะเรื่องของคลิปวิดีโอที่มีการไปแชร์กันในโลกสังคมออนไลน์นะคะ
ล่าสุดก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันถึงพฤติกรรมการลงโทษของครูฝึกทหารรายหนึ่ง
ที่ใช้ความรุนแรงนะคะจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุไปหรือไม่ค่ะ
จากคลิปนี้นะคะก็จะเห็นการทำโทษทหารนายหนึ่ง
โดยการตีด้วยไม้เรียวยาวที่ก้นแล้วก็หลังหลายครั้งค่ะ
ทหารคนที่ถูกตีก็แสดงอาการเจ็บปวดเบี่ยงตัวหลบตลอด
ได้ยินเสียงครูฝึกต่อว่า เราลองไปฟังเสียงนะคะว่าเขาทำผิดอะไรค่ะ
พอคลิปออกมาแบบนี้ค่ะโลกโซเชียลก็วิพักษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมของครูฝึก
ส่วนใหญ่มาแสดงความเห็นใจนะคะแต่ก็เข้าใจในการกระทำดังกล่าว

คนทั่วไปอาจจะมองว่าโหดร้ายทารุณแต่ว่าคนที่ฝึกหลักสูตรนี้
ก็ต้องมีความอดทนเป็นเลิศถึงจะสำเร็จได้ป้ายเหล่านี้มาติดอกเสื้ออย่างภาคภูมิใจ
ประเด็นเรื่องนี้พลเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกบอกว่า
ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบข้อมูลแล้วสั่งการไปยังต้นสังกัด
คือศูนย์การทหารม้าให้ดำเนินการสอบสวน เบื้องต้นพบว่าเป็นการฝึกหลักสูตรจู่โจม
ซึ่งผู้เข้ารับการฝึกต้องอดทนทั้งสภาพร่างกายและจิตใจสูงกว่าหลักสูตรอื่นๆ
แต่อย่างไรก็ตามการปฏิบัติต่อผู้เข้ารับการฝึกก็ต้องเป็นไปตามระเบียบ
ทางผู้บัญชาการทหารบกกำชับให้ระมัดระวัง ถ้าพบกำลังพลใดมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ให้ดำเนินการทางวินัยสถานหนักทันทีค่ะ